คนไปพบรถแท็กซี่จอดอยู่แถวเขตสายไหมแล้วก็ถูกไฟไหม้วอดทั้งคันครับ
ที่สำคัญคนขับรถถูกไฟไหม้เกรียมคาอยู่ในรถด้วยนะฮะคาดว่าเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์ครับ
จากเหตุการณ์ที่มีคนไปพบรถแท็กซี่โตโยต้าอัลติสสีชมพูฟ้านะครับ
ทะเบียนททหารลจุฬาหนึ่งหกเก้าหกกรุงเทพมหานครเพลิงไหม้ทั้งคันตอนตีหนึ่งของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ก็ใช้เวลาในการดับเพลิง ยี่สิบ นาทีเพลิงยังสงบแล้วไปพบว่ามีคนขับถูกไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกเกรียม
มีแต่โครงกระดูกนะครับอยู่ข้างในสภาพนั้นโอ้โหจำไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่พบเอกสารยืนยันตัวบุคคลใกล้กันในก่อย่านนั้นไปพบหมวกแก๊ปสีดำ
แม่ค้าในตลาดอเงินซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุบอกว่าราวตีหนึ่งครับ
ได้ยินเสียงแตรรถดังยาวมากหนึ่งครั้งแล้วก็มีเสียงคล้ายปืนดังขึ้นสามนัด
ตอนนั้นไม่กล้าออกไปดูเพราะว่ามันดึกแล้วนะสักประมาณตีหนึ่งได้
ไปสักยี่สิบนาทีมีกลิ่นเหม็นไหม้ขึ้นมาจึงออกไปดูเห็นว่า
รถแท็กซี่กำลังถูกเพลิงไหม้ครับก่อนที่เพื่อนบ้านนั้นจะแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ปี๊ดปี๊ดปี๊ดแล้วก็ได้ยินเสียงปั้งปั้งสามปั้ง แต่ไม่กล้าลุกมาดูมันกลัวเพราะมันมืดมั่นใจว่าเสียงปืน
นี้มันเป็นซอยตันไหมครับ ตันจ้ะตัน เพราะว่าทางนี้ก็ร้านต้นไม้มันก็ตันแล้วขี่ไปนี่ก็ตันนี่ก็ตัน ออกไม่ได้ถ้าแท็กซี่ที่แถวแถวนี้เขาไม่เข้า ตีสองแล้วเห็นไฟลุกสูงแล้วถึงมาดู เห็นไฟลุกสูงได้กลิ่นไฟไหม้แล้ววิ่งมาดูไฟลุกขึ้นสูง
รถคันนี้เป็นของสากรแท็กซี่กรุงเทพนะครับมีนายพรมมาศรีชัยชิดอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นชาวกรสินเป็นคนขับนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐเดินทางลงพื้นที่ไปเมื่อวาน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจสนสายไหมไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์รถสีชมพูกับฟ้า
จากนี้ยังพบหลักฐานเพิ่มเติมเป็นกระป๋องขนาดเล็กตกอยู่ในรถ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่บรรจุน้ำมันมาแล้วก็ใช้ในการเผา
ขณะเดียวกันนายจักรพงศ์ศรีชัยชิดอายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นลูกชายของผู้ตาย
บอกว่าพ่อเนี่ยขับแท็กซี่มานานสามสิบห้าปีแล้วไม่เคยมีปัญหากับใคร
และพ่อไม่มีทรัพย์สินมีค่าอะไรนอกจากพระเหรียญเกจิแถวบ้านที่พกติดตัวไปครับ
ส่วนตำรวจพันธบรวจโทนัทธนันม่วงงามรองภูมิกับสอบสวนสนสายไหมบอกว่าการลงพื้นที่
แล้วก็ไปคุยกับพยานต่างๆบอกว่าได้ยินเสียงดังขึ้นสามนัดสามครั้งก็คล้ายกับปืนแล้วครับก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้รถ
ลักษณะของผู้ตายเนี่ยน่าจะเป็นการขับรถมาส่งผู้โดยสาร
หรือไม่ก็อาจถูกทำร้ายก่อนผู้ตายต่อสู้ขัดขืนจนทำให้เสียชีวิต
แล้วก็มีการเอาน้ำมันแล้วก็ไฟเผาราดน้ำมันก่อน
เพลิงก็ไหม้ทั้งคันและคาดว่าน่าจะเป็นคนใน
พื้นที่เพราะว่ารู้เส้นทางเป็นอย่างดีหลังจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบภาพจาก
กล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายให้ได้นะครับ